ในขณะที่อีกซีกโลกกำลังลุ้นผลรางวัลออสการ์

ที่ตีแผ่เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเด็กของนักบวชนะครับ
อีกซีกโลกหนึ่งก็ได้มีการสอบสวนพระคาดินาวอาวุโส

มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ
ต่อเด็กของบาทหลวงภายใต้ความดูแลของเขาในอดีตหรือไม่นะครับ
โดยคณะกรรมการตรวจสอบการล่วงละเมิดทางเพศเด็กของออสเตรเลีย
ดำเนินการไต่สวนพระคาดินัลจอร์จเพล
นักบวชนิกายโรมันคาทอลิกชาวออสเตรเลีย
อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีผ่านทางวีดีโอลิงก์
จากห้องพักในโรงแรมที่กรุงโรมของอิตาลี
เพื่อสอบสวนว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับพฤติกรรม

ของนักบวชภายใต้การดูแลของเขาหรือไม่
ซึ่งนักบวชอาวุโสรายนี้ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหา
โดยเปิดเผยว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อแก้ตัว

แต่ยอมรับว่าคริสตจักรได้ทำสิ่งที่ผิดพลาด
อย่างใหญ่หลวงแม้ในตอนนี้จะเร่งดำเนินการแก้ไข
แต่คริสตจักรหลายแห่งรวมถึงในออสเตรเลีย
เสื่อมเสียชื่อเสียงและศรัทธาของประชาชนไปแล้ว
ทั้งนี้พระคดีนันเพลเคยประจำอยู่ที่

กับบาทหลวงเจอรัลลิสเดลในช่วงที่ถูกบัตรที่บาทหลวงลิสเดลนั้น
ถูกกล่าวหานะครับว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
ถึงกว่า ร้อยสามสิบ คน ระหว่างทศวรรษที่
ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จึงทำให้ต้องถูกสอบสวนด้วย
แม้จะไม่ถูกตั้งข้อกล่าวหาใด
พระคาดินาวเพลบอกว่าการที่บาทหลวงริสเดล

ให้ย้ายไปยังสังคมณฑลอื่น

สำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อและคริสตจักร

เนื่องจากต้องการรู้ความจริง
โดยเดวิดริสเดลซึ่งเป็นหลานชายหลานชายนะครับ
ที่ถูกบาทหลวงริสเดลผู้เป็นลุงล่วงละเมิด

ถึงเวลาแล้วที่วาติกันจะต้องลุกขึ้นยืน
และแสดงความรับผิดชอบ